เรื่องของกินพลาดช่วงตลอดกินไปได้อย่างไร
ตลอดข่าวในวันอาทิตย์พิเศษแบบนี้นะครับ
จะพาไปทานอาหารร้านที่ว่าเล็กแต่ความอร่อยไม่เล็กนะครับ
เรารวบรวมเอาไว้แล้วแต่ละร้านนี่สุดยอดเด็ดทั้งนั้น
ซึ่งมีร้านอะไรบ้างติดตามเลยในช่วงของตลอดกินตลอด กิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการตลอนกินเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมยังคงทำหน้าที่พาไปหาพาไปชิมร้านอร่อย และความพิเศษในวันนี้ผมเลือกที่จะนำเสนอสามร้านเล็กๆแต่บอกเลยว่าอร่อยเด็ดแบบเล็กพริกขี้หนูแต่ละร้านเนี่ยจะเด็ดจะแซ่บซีดกันขนาดไหน
คุณผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าในช่วงเวลาที่เราขับขี่ตอนกลางวันเนี่ยเราก็ควรเปิดไฟหน้าไว้ด้วยนะเพื่อการขับขี่ที่ดีและปลอดภัยครับ
ร้านเล็กแต่เด็ดดวง
ถึงแล้วนะกับร้านขนมจีนแกงปลา

จริง

มาทานต่อคิวเนี่ยยาวเป็นร้อยเลยนะ

ในทุกวันภายในสามชั่วโมง

หม้อ น้ำก็ไม่มีสักหยด

โอ้โห

ทานกับตัวน้ำแกงโอ้โหน้ำแกงป่านี่สุดยอดอร่อย

เราคิดราคายังไงบ้างในการสั่งแต่ละอย่าง
ถ้าใส่ถ้วยอย่างนี้ก็ถ้วยละห้าสิบ
อร่อยสดสะอาดสบายใจ
แค่ร้านแรกก็เด็ดถูกใจกันไหมล่ะครับ
กับร้านเจ๊แหม่มขนมจีนแกงป่า
บอกเลยว่าน้ำแกงป่าที่นี่ถึงเครื่องเข้มข้นถูกใจ
สายขนมจีนกันอย่างแน่นอน
ไปต่อกับร้านเล็กแต่เด็ดดวงร้านที่สองที่เขาร่ำลือกันว่า
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่สูตรเด็ดรสเข้มข้นมาก
กับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดผู้ใหญ่ประชุม
สวัสดีครับ
อยู่นานไหมสี่สิบกว่าปีครับ

โหผู้ใหญ่ประชุมนี่ไม่ทำให้เราผิดหวังจริง
บะหมี่เหลืองเป็ดน้ำซุปมันหอมมาก โอ้โห ว่ะ อืม อืม
มีเลือดด้วย
ผมจะบอกให้เลยว่านี่คือชามที่มันลงตัวมาก
เรื่องของรสชาติน้ำซุป เนื้อเป็ดที่สไลด์มาบางๆ

คือนี่กรุบเลยล่ะคุณผู้ชมครับ
ชามนี้ลงตัวสุดเลยครับ

บอกเลยว่าเด็ดอร่อยจริงเลยล่ะครับ
มาต่อกันที่ร้านเล็กแต่เด็ดดวงร้านที่
ที่จะมาเพิ่มความจี๊ดความแซ่บให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ก็คือ
ร้านมิถุนาก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด
ที่ผมเลือกร้านนี้เพราะว่าเจ้าของร้านก็สวยน่ารัก
ไม่ใช่สิที่ผมเลือกเพราะว่าร้านนี้
เขาใช้มะนาวสดเน้นในการปรุงก๋วยเตี๋ยว
ให้รสชาติเด็ดแซ่บหอมกลมกล่อม
เอ้าจะรออะไรล่ะไปแซ่บจี๊ดกับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันเลยครับ

บอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด

จะใช้มะนาวพันแป้นลำไพค่ะ
เปรี้ยวแล้วจะหอมค่ะจะหอมเปลือกแบบ

เอ้าคุณผู้ชมดูสิผมสั่งมาแล้ว
อ่า อืม

มีเอกลักษณ์ของตัวเขาที่มันเฉพาะตัวจริง
คือมันเปรี้ยวแต่ว่าจะมีความหวานไม่มากเท่าไหร่

บอกเลยว่ามันหอมมะนาวแล้วก็รสชาติอร่อย

ก๋วยเตี๋ยวทุกชนิดถ้าเป็นธรรมดา สี่สิบ บาท

ตลอดกินอร่อยแบบพิเศษที่อร่อยกันแบบคูณสาม
ที่ผมคัดแต่ของอร่อยเด็ดมาเอาใจคุณผู้ชม
และการันตีโดยตลอดกินมาแล้วว่า
อร่อยจริงเด็ดมาก
สัปดาห์หน้าตลอดกินจะจัดอันดับคัดของอร่อยร้านไหน

ว้าว เด็ดจริงๆ นะถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองไปทานกันดูนะคะเป็นร้านเล็กๆแต่ว่าความอร่อยไม่เล็กนะคะ อร่อยจริงเด็ดมาก นะ ครับ จริงจริงจริง